ธุรกิจด้วยนะคะเก่งอีกด้วยนะ
ขายของก็ปังไลฟ์ออนไลน์ก็ยอดพุ่งแล้วคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญยังมีสำนึกรักบ้านเกิดด้วย
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะกลับไปสร้างแลนด์มาให้กับจังหวัดบ้านเกิด
เพื่ออะไรให้เงินมันหมุนเวียนไง
เข้ามาบ้าน เออนะคะ เศรษฐกิจมันโฟลว์

คนนี้เลยลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีจุมพล
ที่นอกจากจะมีผลงานเพลงนะสุดปังจากการโลดเล่นในวงการเพลงมาแล้ว สิบหก ปีค่ะ
เร็วนี้ค่ะเจ้าตัวก็เตรียมจะอวดฝีไม้ลายมือทางการแสดงผ่านจอแก้ว
กับการรับบทร้ายเป็นครั้งแรกอีกด้วยนะจ๊ะ
และนอกจากบทบาทในวงการบันเทิงแล้วค่ะ
อีกหนึ่งบทบาทที่ต้องยกตำแหน่งความปังนะคะ
ให้กับลูกทุ่งสาวคนนี้ก็คือนักธุรกิจสาวนั่นเองนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวยังทำธุรกิจอีกหลายอย่างมากมายเลย
โซนดอกไม้สีสดใสไปเลย

ต้องบอกว่านอกจากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วนะคะมาเที่ยวรีสอร์ทของเธอแล้ว
ยังเป็นการชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดบุรีรำอีกด้วย

พวกเราเลยต้องไปแล้วว่า นี่ ตัดกับดอกซากุระสีชมพูที่อยู่ด้านหลัง เลิศ
ว่าแล้วนะคะอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวมากความสามารถค่ะ
เจ้าของฉายาสาวหมอลำซิ่งโคโยตี้ลำยองน้องหิ่งเห่าเอาผัวไปเถิน
นะคะต้องบอกว่าอาชีพนักร้องก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
เพราะว่าโอ้โหเธอเป็นเจ้าของเพลงล้านวิวเยอะมากจริงค่ะ
แต่อีกหนึ่งบทบาทนะคะที่พี่ลำยองทำแล้วปังไม่แพ้ใครค่ะ
นั่นก็คือการเนรมิตพื้นที่ไร่นาในจังหวัดบ้านเกิด
จังหวัดมหาสารคามนี่นะคะเรามีภาพโดนให้ดูด้วย
ว่ามันกว้างใหญ่ขนาดไหนนะคะแล้วก็ใช้เป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะคะ
ที่ใช้ชื่อว่าบ้านไร่ไอดาวค่ะ
โดยพี่ลำยองเคยให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าที่ตรงนี้เป็นที่นาของพ่อแม่
พื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่นี่แหละค่ะจากโควิดไม่มีงานไง
ปรับปรุงเลยคุณผู้ชมนะคะทำทุกยงทุกอย่างเนี่ยค่ะให้มันเป็นพื้นที่สร้างรายได้
ไตล์คาเฟ่อย่างนี้เนาะคนไทยชอบถ่ายรูปเราก็ชอบ
ถูกต้องนะคะขอที่ดินคุณพ่อมาประมาณเจ็ดไร่เศษค่ะ
แล้วก็มาจัดทำเป็นบ้านไร่ไอดาวเนี่ยแหละค่ะก็จะมีทุ่งดอกไม้นะคะ
กลางคืนก็จะสามารถนอนชมดาว ได้ อากาศดีนะ ดี

พี่ลำยองบอกว่าฉันเรียนจบมาด้านศิลปกรรมด้านออกแบบ

ที่สำคัญค่ะลูกน้องทีมงานชาวบ้านในจังหวัดจะได้มีงานด้วย

ใช่ค่ะจากพี่ลำยองแล้วไปต่อที่คนนี้ค่ะ
ตายอรไทย

สำหรับลูกทุ่งสาวดอกย่าในป่าปูนค่ะ

ตายอรไทยไม่ได้กลับไปทำธุรกิจที่บ้านเกิดหรอก
แต่ว่าก็ใช้ที่ดินของตัวเองที่มีมานานแล้วนี่นะคะ
ที่จังหวัดนครนายกสร้างเป็นโฮมสเตย์แบบน่ารักเรียบง่ายบรรยากาศอบอุ่น
ชื่อว่านาไทยนาตายค่ะ

บอกว่าจุดเริ่มต้นธุรกิจใหม่ของตัวเองเนี่ยนะคะ
วันนี้เห็นแล้วแบบแหม่ชื่นใจนะ
ไม่น่าเชื่อจากที่ดินเปล่าโล่งเนี่ย
หอมรอมริบสร้างขึ้นมาเป็นโฮมสเตย์ตามความฝันเอาไว้ค่ะ
อยากจะให้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเธอนะคะ
แล้วก็เลี้ยงดูตัวเองด้วยในอนาคต
ที่สำคัญขอให้เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว
มาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกกันเยอะอีกด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าทั้งสามพี่สาวเลยนะคะ

ถ้ามีโอกาสแวะเวียนไปจังหวัดไหนตามที่เราบอก

จะได้ชื่นใจเนาะ บันเทิงไทยรัฐออนทัวร์ไงอยากเหมือนกัน

สอง คุณผู้ชมค่ะ